มาลุ้นกันต่อกับคู่นี้นะคะคุณซีและคุณเอมมี่
จะต้องบอกว่านานทีปีหนค่ะจะได้เห็นคุณเอมมี่ลุคนี้

บอกกับเราว่าจบเรื่องนี้ก็คุยกับสามีคุณซีซีวัตรนะคะ
จะตั้งใจปั๊มทายาทจริงจังสักทีค่ะ
ช่วงนี้ก็ไปปรึกษาคุณหมอเรื่องฝากไข่นะคะ

ว่างก็ชวนกันสร้างบรรยากาศโรแมนติก
พักหลังเนี่ยเห็นเขาถ่ายรูปคู่กันบ่อย

ใช่นึกว่าแบบฮันนีมูลรอบสองรอบสามคุณผู้ชม
งานนี้จะยังไงบ้างนะ

หลังจากปิดกล้องแล้วก็จะเริ่มในเรื่องของ
การฝากไข่ เดี๋ยวจะไปตรวจอะไรให้เรียบร้อย
ยังไม่ได้อยากพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบโอเคเราจะจะลุยแล้วแต่ว่าก็ก็คือก็เปิดใจแล้วแต่ว่าแบบใจหนึ่งก็ก็แอบกังวลนิดนึงเพราะว่าแบบเรื่องสุขภาพตัวเอง มีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้อง ถามนะคะ ค่ะ
เรื่องบ้านหลังใหม่ที่ซื้อต่อพี่เอกชัยศรีวิชัยคุณผู้ชม

ว่าต้องทุบเสาบ้านที่มันเป็นเหลี่ยมออกให้หมด
ไม่งั้นคนที่อยู่บ้านจะเป็นคนปากจัดชอบด่าชาวบ้านค่ะ
เรื่องนี้ทั้งซีเอมมี่เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าโอ้โหทุบไม่ไหวหรอก
นะคะมันลำบากยุ่งยากเข้าออกโอ้ยวุ่นวายปวดหัวก็ยอมปากสัตว์แบบนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
จ้า
พี่เอกก็แบบก็นั่นแหละเราซื้อต่อจากพี่เอกเนอะ
เอกก็ย้ายไปก็คือตรงข้ามกันเลย
บอกว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเจ้าของจะปากหมา

พี่ซีแบบว่าปากหมาตั้งแต่ก่อนเข้าแล้ว
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรอย่างนี้
มันวุ่นวายให้ทุบทั้งเสาไม่ไหว
เหลี่ยมแล้วมันมีตั้งหลายเสาอะไรอย่างนี้เราก็แบบไม่เป็นไรหรอกปากหมาก็น่ารักดี